ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวของสองสามีภรรยาชาวฝรั่งเศส
เขาเป็นนักปั่นจักรยานหลงไหลการปั่นจักรยานที่เขาใหญ่
หลงไหลมิตรภาพของคนไทยรวมทั้งอยากเห็นโขลงช้างป่าบนเขาใหญ่ด้วยครับ
ก็เลยมาปั่นจักรยานที่นี่นะครับ
นักปั่นจักรยานสองสามีภรรยาชาวฝรั่งเศสพากันไปท่องเที่ยวในพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
ดูสิฮะสัมภาระสัมภาระเนี่ยปั่นกันไปแบบนี้เลย

ก็ปั่นจักรยานไปทางเนินด่านเนินหอมอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี
พร้อมกับไปแวะชมน้ำตกเหวนรกไปชื่นชมธรรมชาติสองข้างทางที่มันอุดมสมบูรณ์

ลิงเหรอคะ ลิงก็ออกมาทักทายแบบนี้
ช้างยังไม่ได้เจอเพราะ เขาอยากเจอ ช้างเจอลิง ก่อน เจอ ลิงก่อน ใช่ใช่ ค่ะ
นอกจากนี้ทั้งคู่ก็ยังร่วมบันทึกภาพความสวยงามตามจุดต่างนะครับด้วย
แล้วก็ยอมรับบอกว่าเขาหลงไหลเหลือเกินหลงไหลธรรมชาติที่นี่หลงไหลเมืองไทยหลงไหลเขาใหญ่
แล้วก็อยากจะเห็นช้างป่าบนเขาใหญ่และรู้สึกประทับใจอัธยาศัยของคนไทยที่แบบยิ้มแย้มแจ่มใส

เออสนุกนะฮะคนไทยแบบอัธยาศัยดี friendly ยิ้มสวยอะไรอย่างนี้นะฮะ
สามีภรรยาคู่นี้เขาเป็นนักปั่นจักรยานก็ปั่นไปตามประเทศต่าง

สิบสี่ ประเทศนะฮะ ก็ปั่นไปฝรั่งเศส เยอรมนี สวิตเซอร์แลนด์ ออสเตรีย
โลวาเกียฮังการีโปแลนด์รัฐเวียลิโทเนียรัสเซีย
มองโกเลียจีนเวียดนามกัมพูชาแล้วก็ไทย
ระยะทางเนี่ยเก้าพันห้าร้อยกิโลเมตรโอ้โหน่านับถือนะ
ไปกันสองคนแบบนี้กับจักรยานสองคนปั่นนี่แหละซึ่งวันนี้เก้าธันวาคม
ทั้งคู่จะปั่นจักรยานออกจากอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่มุ่งหน้าไปพระนครศรีอายุทยา
ก่อนจะเดินทางกลับฝรั่งเศสเพื่อฉลองเทศกาลคริสต์มาส แล้วก็เดินทางกลับมาที่ไทยอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อจะปั่นจักรยานต่อจากเมืองไทยจุดนี้ ให้ไปรอบโลก ค่ะ
จนกลับไปถึงฝรั่งเศสบ้านเกิดของเขา อะหวังว่าจะไปเจอช้างป่า
แต่ก็พอเจอปุ๊บขอให้ปลอดภัยแล้วกัน นะฮะอย่าไปอย่าไปเล่น ค่ะ